มาติดตามข่าวนี้ข่าวนี้สำคัญนะสำหรับ
ทีนี้เชือกผูกทุ่นมันพันแขน

ดึงร่างของเธอจมสู่ใต้ทะเล

ในการที่จะนำร่างขึ้นมาจากน้ำทะเลนี้ให้ได้นะครับ
แล้วก็จุดตรงนี้คือพื้นที่สมสารที่ชมบุรี
สมสารถือว่าเป็นจุดดำน้ำ
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่ไปเรียนเลยนะ
เป็นจุดดำน้ำที่สวยเหมือนกันฮะแต่ว่าไม่ลึกมาก
แต่ทีนี้เกิดเหตุการณ์เพราะคลื่นลมแรงนะครับ
หน่วยกู้ภัยและก็นักประดาน้ำหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ
ช่วยกันนำร่างนักท่องเที่ยวจมน้ำเสียชีวิต
บริเวณทิศตะวันออกของเกาะจวง
ขึ้นมาที่ฝั่งที่ท่าเทียบเรือตำบลสมสารอำเภอสัตหีบ

ชื่อว่านางสาวหัทยาบริมพนาเวศอายุ สามสิบห้า ปี

อยู่ในชุดดำน้ำและข้อมือด้านขวานี่คุณน่าตกใจมากครับ
เพราะว่ามีเชือกสีแดงพันธนาการแขนของเธอแน่นเลย
ส่วนปลายเชือกยังผูกอยู่กับทุ่นเหล็กคุณ
ทุ่นเหล็กที่ดึงร่างของเธอลงไปใต้ทะเลหนักสิบกิโลกรัม

เชือกสีแดงมันพันมันเกี่ยวมันแบบดึงร่างของเธอลงไป

กิโลกรัมอันนี้ มันดึงร่างเธอลงใต้น้ำนะ
ที่น่าสลดใจนะครับบริเวณท่าเรือเนี่ยก็มีสามีของผู้ตายนะครับ
อุ้มลูกชายมายืนรอตอนแรกรอว่าเธอไปเรียน

เออนะฮะก็คือต้องรับศพของภรรยาเนี่ยนะครับ
ทีนี้ฮะครูฝึกดำน้ำเล่าให้ฟังแบบนี้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าพานักเรียนไปฝึกดำน้ำแบบฟรีไดฟ์คุณ

ก็คือการดำน้ำแบบอิสระคุณไม่มีถังออกซิเจนนะ
มีแค่นี่ฟินฟินก็คือเหมือนตีนกบ
แว่นตาแล้วก็ท่ออากาศนะฮะ
แล้วก็ดำลงไปความลึกกี่เมตรก็ว่ากันไปนะฮะ
อันนี้เรียกว่าการดำน้ำแบบฟรีไดฟ์
ซึ่งเป็นการดำน้ำตัวเปล่าไม่ได้ใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจ
นักเรียนทุกคนก็ลงดำน้ำปกติแล้วฮะ
ระดับความลึกที่จะให้ลงไปตรงนี้คือประมาณสิบห้าเมตร
แต่ท้องทะเลจริงตรงนี้มัน ยี่สิบ เมตร
ผมขออนุญาตใช้ภาพประกอบนะอันนั้นภาพของผมเองนะ

จากฟินก็คือตีนกบแล้วก็ท่ออากาศแล้วก็หน้ากากเท่านั้นเอง
ดำลงไปแบบนี้ใช้การกั้นหายใจนะครับ
แต่ทีนี้พอลงไปลึกปรากฏว่าอยู่ดี
กระแสน้ำไหลแรงมาก
กระแสน้ำต้องดูให้ดีนะว่ามันไหลบนแรงหรือไหลล่างแรง
บนก็คือผิวน้ำมันไหลแรงจนทำให้เชือกสมอเรือหลุด
พอเชือกสมอเรือหลุดเรือมันก็ไหลไป
พอเรือไหลไปมันก็ดึงเชือกต่างไปรวมกันในทิศทางเดียวกัน
ขอภาพกราฟิกที่เราทำให้ดูคุณ
นี่เราทำให้ดูนะสมอเรือมันหลุด
พอหลุดเรือมันก็ปลิว

พอเรือปลิวเนี่ยเชือกที่มันไปผูกกับบุย
หรือว่าทุ่นลอยน้ำที่ใช้ในการพยุงตัวกัน

และตรงบุยลอยน้ำมันมีเชือกที่ใช้สำหรับตัวถ่วงน้ำหนักถ่วงอยู่เห็นไหม
เหมือนใน ภาพ เมื่อกี้เลย เออ แล้วคนเนี่ยที่ไปฝึกเนี่ยก็จะจับเชือกเหล่านี้แหละเพื่อจะดำน้ำลงไปแต่ปรากฏว่าพอเชือกทุกอย่างมันหลุดนะตัวถ่วงน้ำหนักด้านล่างที่มีน้ำหนักสิบกิโล กราฟิก ที่คน จับนะ ค่ะ
มันพันแขนของนักเรียนดำน้ำ
ดึงร่างของนักเรียนดำน้ำลงสู่ใต้ทะเล
คุณเขาบอกบางทีนะดึงเร็วสักสามเมตรเนี่ย

ลักษณะบุยกับตัวถ่วงจริงมันเป็นแบบนี้คุณ
ข้างบนเห็นไหมนั่นคือบุยหรือว่าทุ่นลอยน้ำ

เอาไว้ถ่วงน้ำหนักมันจะไม่ได้อยู่ตรงก้นทะเลนะ

เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้หน่อยนะฮะ ค่ะ
คนที่ยังไม่ได้ขึ้นก็ให้เกาะบุยรอไว้ก็คือเกาะห่วงยางครับรอไว้แต่เนี่ยจังหวะ
ก็คือเหมือนว่าเขาก็บอกว่าเชือกพันมือเชือกมันมัดเป็นปมอะพี่คือเราไม่สามารถแบบม้วนๆออกมาได้ครับ
และนี่คือก็มีครูอีกคนนึงก็โดนเชือกรัดขาเหมือนกัน ผมก็เลยละมาแป๊บหนึ่งเพื่อเรียกว่าผมไปทับครูก็อยู่ จะได้ให้ให้ครูเขาครับดูแลตัวเองได้ พอจังหวะละปุ๊บเหมือนบุยขาด
เลยแล้วก็ตกดินเลย นั่นแหละครับเป็นจังหวะที่จริงๆผู้ตาย
ไหว้ขึ้นถึงผิวน้ำแล้วนะคุณนะ

แต่เชือกพวกนี้มันดึงร่างของเธอ
กลับลงไปใต้น้ำอีกครั้งหนึ่งจนทำให้เธอเสียชีวิตนะครับ
ทางตำรวจนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศที่กรุงเทพ
เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องคดีตอนนี้ยังไม่มีการตั้งข้อหาใคร
ว่าครูฝึกหรืออะไรเป็นผู้ที่กระทำการโดยประมาท

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกครูฝึกมามาสอบสวนแล้ว
แต่ว่ามาสอบครูฝึกในฐานะพยานไงคะเลยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา

มันจะเกิดอันตรายสำหรับคนที่อาจจะไม่มีประสบการณ์ไหม
จริงต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
อย่างการเกาะเชือกเมื่อกี้ที่ผมเกาะอยู่เห็นไหมฮะ
มันเหมือนการเกาะเชือกเพื่อที่จะลงไปในระดับความลึกเท่าไหร่เท่าไหร่
คือเชือกนี้มันจะบอกนะเราจะรู้ว่าเชือกยาวเท่าไหร่
แล้วเราจะลงไปลึกแค่ไหนนะครับ
และเนี่ยคล้ายกับกรณีที่นักเรียนที่ฝึกที่ตายเนี่ย
คือเธอกำลังเกาะแบบนี้กำลังโผล่ขึ้นผิวน้ำ

มันพันมือเธอ คุณเห็นตอนที่เอาศพขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ต้องค่อย
แกะเชือกที่ข้อมือคือก็ใช้เวลาอยู่พักนึงเลย
ใช่นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงนะในการเรียนดำน้ำ
คราวนี้จะมีครูฝึกแต่ว่าครูบอกว่าอยู่อยู่เนี่ย
คลื่นบนผิวน้ำมันก็แรงน้ำก็ซัดน้ำก็แรงอันตรายแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมอันนี้เราก็ฝากเตือนกันไว้ด้วยนะ
เพราะว่าเป็นกระแสนิยมจริงตอนนี้ฟรีไดฟิ่ง
ใช่ถามว่ามันอิสระมันแตกต่างจากเวลาดำ

คือมันใช้เทคนิคในการกั้นหายใจอะไรต่างนะฮะ
คือมันลงไปได้ไม่นานหรอกแต่ว่าคุณต้องฝึกฝนให้เป็นอย่างดี
ไม่ว่าจะวิธีการกั้นหายใจหรือการลงน้ำลึกตามเหมาะสม
ว่าลงได้กี่เมตรอย่าฝืนตัวเองด้วย
เนี่ยที่ลงไปแบบนี้ผมลงไม่ลึกหรอก

ลึกสุดของผมประมาณแปดเมตรแค่นั้นเอง
จริงแล้วถ้าคนเก่งเขาลงไป สิบห้ายี่สิบ เมตรนู่น
นะครับฝากไว้นะฮะ ค่ะ